ขยายผลต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ที่มีการจับขบวนการลักลอบขนไอซ์ได้ หนึ่งพัน กิโลกรัมจากภาคเหนือลงมาภาคกลาง
จะส่งต่อไปยังภาคใต้แล้วก็ออกไปยังประเทศที่สามล่าสุดขยายผลจับกลุ่มเพิ่มเติมได้ไอซ์อีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกกิโลกรัมในวันนี้นะครับ
ก็เป็นการขยายผลจากเมื่อวานนี้ติดตามพร้อมกันกับคุณวิมลวันธรรมพักดีนะครับผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานสดมาจากโกดังแถวย่านประเวทครับ
ของกลางที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดยึดได้ในวันนี้จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กิโลกรัม
มีการใส่ไว้ในรังไม้ที่มีการแพ็คเกจจิ้งเป็นอย่างดีนะคะ
แล้วก็รังไม้นี้ค่ะมีการบรรจุเครื่องออกกำลังกาย
ซึ่งเป็นรูวิ่งไฟฟ้านะคะมีการซุกซ่อนยาเสพติดอยู่ภายในนั้น
การจับกลุ่มในวันนี้เจ้าหน้าที่มีการตรวจสอบข้อมูล
จนพบว่านายปียนันท์ผู้ต้องหาในคดีนี้
เป็นผู้ประสานเอาเครื่องออกกำลังกายชนิดนี้นะคะ
ส่งไปยังโตเกียวประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดควบคุมตัวนายปิยนันพงเศรษฐศิริอายุ สี่สิบสี่ ปี
ชาวจังหวัดกำแพงเพชรนำเข้ามาตรวจค้นโกดังให้เช่าแห่งหนึ่ง
ย่านประเวทนะคะซึ่งเป็นสถานที่เก็บยาเสพติด
ลู่วิ่งไฟฟ้าจำนวนสิบเครื่องพร้อมกับยึดไอซ์รวมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกกิโลกรัม
โดยตำรวจต้องใช้อุปกรณ์ตัดเหล็กเพื่อนำเอายาเสพติดออกมาจากเหล็กที่
อยู่ในรูวิ่งนะคะหนึ่งเครื่องเนี่ยจะมีทั้งหมดสามชิ้น
สามารถบรรจุยาได้หกห่อแพ็คใส่รังไม้ขนาดใหญ่ที่มีการแพ็คเก็ตเป็นอย่างดี
พร้อมที่จะส่งออกไปยังโตเกียวประเทศญี่ปุ่นด้วยสายการบินค่ะ โดยคดีนี้นะคะ
ตำรวจมีการสืบสวนนะคะทราบว่าจะมีการส่งยาเสพติดออกนอกประเทศทางพัสดุพันธุ์
ปลายทางไปที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นผ่านบริษัทพัสดุระหว่างประเทศ
จึงได้ร่วมกันในการตรวจสอบพัสดุต้องสงสัยซึ่งสำแดงสินค้าประเภทเครื่องออกกำลังกาย
โดยเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมามีการตรวจยึดไปแล้ว สามสิบหก กิโลกรัม
แล้วก็มีการตรวจยึดที่บ้านพักของนายปียนันท์นะคะในขณะนั้นนายปียนันท์เข้ามาตรวจสอบที่โกดังจึงให้นำค้นค่ะ
และในการสืบสวนก็ยังพบด้วยนะคะว่าจะมีการส่งไปที่ญี่ปุ่นอีกเนี่ย
ประมาณสิบลังเก็บไว้ที่โกดังแห่งนี้จึงนำกำลังเข้ามาตรวจค้นแล้วก็สอบสวนขยายผลจนยึดได้ทั้งหมดค่ะ
แนวทางในการสืบสวนนะคะยังพบด้วยว่านายปียนันพงเศษศิริ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้เป็นผู้ว่าจ้างให้นำยาเสพติดทั้งหมด
ส่งไปที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นจึงได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับในข้อหา
พยายามส่งยาเสพติดออกนอกประเทศออกนอกราชนาจักร
และมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
ในการนำตรวจค้นในวันนี้นายปียนันท์ให้การภาคเศษนะคะ
รับว่าเป็นผู้ต้องหาตามไหมจับแต่ไม่ใช่เจ้าของยาเสพติด
ไม่ใช่ผู้ให้เช่าโกดังแล้วก็จากนี้จะขอให้การในชั้นศาล
เขาบอกเพียงว่าตัวเองนั้นทำธุรกิจในต่างประเทศค่ะ แต่อย่างไรก็ตามในส่วนของ
พลตำรวจโทชินพัฒน์ พลตำรวจโทชินภัทรสารสินผู้บัญชาการ
ตำรวจปรับปรามยาเสพติดบอกว่าการให้ปากคำของผู้ต้องหานั้นมีสิทธิ์ให้การอย่างไรก็ได้
แต่ก็ยืนยันว่าตำรวจมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิดได้นะคะ
ส่วนกองกลางทั้งหมดหากถูกส่งไปยังปลายทางที่ประเทศญี่ปุ่น
จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นกว่าสิบเท่าหรือว่ามูลค่ากว่าเก้าร้อยล้านบาทนั่นเองค่ะ
ตำรวจมีการสืบค้นประวัติของนายปียนันท์ผู้ต้องหาในคดีนี้นะคะ
โดยบอกโดยพบว่านอกจากจะเป็นผู้ประสานงานแล้ว
นายปียนันยังเข้าออกประเทศพม่ารวมไปถึงประเทศลาว หลายครั้งนะคะ
เพราะว่ามีการทำธุรกิจอยู่ทั้งสองประเทศซึ่งต้องถือว่าเป็นพื้นที่สีแดงที่ตำรวจนั้นเฝ้าระวังเรื่องของการปราบปรามยาเสพติด
ตอนนี้ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการเฝ้าสังเกตในส่วนของสิ่งของต่างๆที่จะส่งไปอย่าง
ประเทศว่าจะมีการลำเลียงเอายาเสพติดออกนอกประเทศหรือไม่ค่ะวิมลวรรณธรรมภักดี รายงานค่ะ
ครับขอบคุณครับการจับกลุ่มครั้งนี้ขยายผลจากเมื่อวานตำรวจสามารถไปจับกลุ่มขบวนการขนยาไอซ์นะฮะ
จากภาคเหนือเขาจ้างมาสามคนคนละหนึ่งแสนบาทขนไอซ์ใส่ถุงชามาแต่ข้างในเป็นไอซ์ ค่ะ
จากภาคเหนือภาคกลางต่อไปยังภาคใต้แล้วก็เตรียมส่งต่อไปยังประเทศที่สาม
แล้วก็ซัดทอดว่าใครเป็นคนว่าจ้างเขาก็เป็นการขยายจับกลุ่มมาถึงล่าสุดนี่แหละ
ถือว่าเป็นล็อตใหญ่มากนะคะเพราะมันคือไอซ์หนึ่งตันเลย